เวลาเอารถไปจอดจะไปซื้อของทำอะไรก็ตาม
ตอนกลับอะดูให้ดีดูอะไรรู้ไหมคะ ดูอะไร
ดูว่าเราเอารถกลับผิดหรือเปล่านะคะ

จากกล้องวงจรปิดคือจับภาพไว้ได้หมดเลยค่ะ
ตุการณ์อันนี้ค่ะเกิดขึ้นขณะที่หญิงสูงอายุสักประมาณเจ็ดสิบปี

ก็จอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่หน้าร้านขายยาอิ่มอุดมโอสถสอง
ที่ริมถนนเพชรเกษมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
สักช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนะคะ
ในคลิปจะเห็นว่าคุณยายอะอันนี้ก็ยืนยืนอันนี้รัดผมอยู่นะคะ
คือไม่ได้มีท่าทีรีบร้อนอะไร
แล้วก็ขึ้นรถเหมือนเสียบกุญแจได้ด้วยนะ
แล้วก็สตาร์ทรถเนี่ยออกไปเลย

ป้ายทะเบียนคอควายพอพานรอเรือแปดแปดสอง จังหวัดสงขลา ค่ะ

แต่ทีนี้คุณผู้ชมไอ้คันที่ขี่ไปมันผิด

ถูก อะเจ้าของรถคันที่คุณยายในคลิปขับผิดไปค่ะ
ชื่อว่านางชัญญานุษย์หนูสูงอายุหกสิบปี

เขาบอกว่าตัวเขาก็มาซื้อของที่ตลาดเหมือนกัน
พอกลับมาที่รถอ้าวรถมันหายไปแล้ว
ก็เลยทำยังไงก็ต้องไปแจ้งตำรวจชุดปรับ
ปรามการจรกรรมรถที่สภ.หัดใหญ่เนี่ย
เจ้าที่ตำรวจก็ลงพื้นที่มาตรวจดูหน่อย

เหมือนกันเลยกับของพี่ชัญญานุษย์จอดอยู่หนึ่งคัน
พี่ชัยนุษย์บอกว่าเอ๊ะไม่ใช่แล้วอันนี้มันเหมือนรถเราเลย
แล้วก็จริง ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
ตำรวจบอกดูท่าทางน่าจะขับรถผิดคัน

เพราะเขาไม่ได้มีท่าทีรีบร้อนเหมือนคนอยากจะขโมยรถ
ตำรวจตรวจสอบข้อมูลนะคะ
ก็ตามหาเจ้าของแหม่กว่าจะเจอใช้เวลาตั้งสองวัน
เพราะรถคันนี้เขามีการขายต่อเปลี่ยนมือมาก่อนหน้านี้ตั้งสามคนเลยนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามหลานชายของยายที่เป็นคนขับรถผิดคันไปหน่อย
หลานชายบอกแบบนี้ยายยืมรถคันนี้ไปใช้

พอกลับมาบ้านค่ะเห็นยายขับรถมาผิด
อ้าวรีบเลยประสานเจ้าที่ตำรวจเอารถมาคืนให้
เนี่ยลองดูสิพี่ปอคุณผู้ชม

อย่าเรียกว่าคล้ายมันเหมือน
แล้วในความเป็นจริงยายเขายืมรถหลานชายแล้วเขาไม่ค่อยได้ขี่

แล้วต้องอย่าลืมว่าป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์มันอยู่ข้างหลัง
เวลาเดินมาเห็นด้านหน้าอ๋อเนี่ยรถฉันฉันก็ขึ้นเลย
ใช่ ก็คงไม่ได้ไปส่องดูป้ายมัน

ใช่แต่ที่สำคัญเขาบอกว่ารถคันนี้แหมรุ่นเดียวกัน
สีเหมือนกันป้ายทะเบียนหมวดอักษรก็คล้ายกันอีก
เอาเป็นว่าทั้งสองฝ่ายบอกว่าได้รถคืนแล้วไม่ติดใจเอาความค่ะ